เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็น่าหมั่นไส้เล็ก

สำหรับการแต่งงานครั้งที่สองของเจนี่เทียนโพสุวรรณ
กำลังจะแต่งเพราะว่าวันก่อนเนี่ยได้เห็นคลิปกันไปแล้วนะคะริมชายหาดอิจฉาตาร้อนคุกเข่าขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหนุ่มมิกกี้ใช่ไหมแล้วก็คุณเจนนี่ อันนี้เป็นคลิปล่าสุดคุณเจนนี่เพิ่งลงไปเมื่อตอนเช้าที่ นี่ไงคลิปนะคะ
มานี่เองนะคะนางก็ไล่เรียงทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น

แท็กชื่อเพื่อนที่จะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ดิฉันนับไปนับมาแล้วนะคะ

ไปหนึ่งคนไม่มีคริสหอวัง คุณคริสไม่ว่างหรือว่ายังไงหรือว่า แท็กไม่ครบแต่ว่ายังไงเอ่ย เอาเหรอเขาอาจจะเป็น อาจจะมาร่วมงาน ข่าวท่ามกลางข่าวดีแล้วก็มี
ต้องสงสัยเรื่องนี้ คือวันนั้นอะเจอเจนนี่มาเจนนี่เขาหลังจากโดนขอแต่งงาน

ใช่นะคะก็มางานอีเวนต์เมื่อวานนี้เลยค่ะ

ไปฟังโมเมนต์ดีที่คุณเจนนี่เล่าให้ฟัง

ตอนนั้นหูอื้อมากเลย คือ

เจนนี่ก็ ก็หูอื้อแล้วเริ่มหูอื้อเลย

เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่ตัดสินใจ
ใช้ชีวิตกับใครสักคนในอนาคต
มันก็ค่อนข้างเป็นอะไร

สิ่งสำคัญที่สุดในการที่เจนนี่ตัดสินใจครั้งนี้
คือคุณแม่ของมิกกี้ คือคุณแม่ได้มีการพูดคุย

แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเราปลอดภัยทางความรู้สึก
อย่างมีก็อุ้มเล่นหลานมา
ก็แบบว่าเราก็อยากมีเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็จะพยายามนะคะ
ง่ายขนาดนั้น ค่ะนะคะ

คบใครกันมาก่อนนะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องราวของพ่อ
พ่อไม่ปลื้มครอบครัวไม่โอเคนะคะ
แต่ว่าสำหรับมิกกี้แล้วนะคะอย่างที่เขาบอกไป
คือด้วยความครอบครัวของมิกกี้เนี่ยค่อนข้างเปิดรับเจนนี่
แล้วก็เจนนี่บอกว่าอย่างที่เขาเคยเจอมา
อย่างที่ทราบกันมาว่าความรักของเจนี่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่
พอมาครั้งนี้มันดูกลายเป็นอบอุ่นทุกอย่าง
ลุยทางให้เธอหมดเลยเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่เธอจะ
นะคะก็นี่แหละค่ะน่าจะเป็นปลายปีนี้นะคะ
งานแต่งของเธออย่างที่บอกไปอย่างที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้
อย่างที่บันเทิงไทยรัฐเคยนำเสนอเนี่ยแหละค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็สับขาหลอกเราอยู่เหมือนกันนะ